ก็รอเทยค่ะแล้วก็เชอรี่ค่ะค่ะชาวนี้นะคะเชอรี่ขอเปิดประเด็นที่ความน่ารักนะค่ะ
แล้วก็หน้าตาดีแถมเสียงเพราะไม่ได้มาแค่คนเดียวนะจ๊ะขอมาเป็นแพ็คคู่ค่ะ
อย่างพระเอกดังเจมส์จีรายุรวมไปถึงนักร้องสุดฮอตอย่างแซคชุมแพร
เข้ามาจับมือร่วมกันร้องเพลงคุณค่ะเพลงดังนี่แหละคำแพง
ตอนนี้นะป๊ะมือกับน้องเพลงใช่ไหมคุณยอดวิวสามล้านวิวเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ของคู่เขานะแต่ถ้าของแซคเดียวเนี่ยเกือบจะสามร้อยล้านวิวไปแล้ว
เพลงนี้สร้างความพิเศษร่วมกันอีกครั้งนะคะนี่แหละนักร้องลูกทุ่งอินดี้คนดังตกปากรับคำจะร่วมไปโชว์ใน
ของหนุ่มเจมส์จิที่เวียงจันทร์ที่สปปลาวนั่นเองค่ะกลางเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้แหละล่าสุดทั้งคู่ก็เลยเปิดห้องซ้อมให้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพการซ้อมสุดพิเศษครั้งนี้หน่อย
เจมส์แล้วก็แซคค่ะต่างรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ที่จะได้ไปร่วมโชว์เพลงพิเศษร่วมกันเพื่อแฟนๆชาวลาวโดยเฉพาะเลยนะคะส่วนจะพิเศษขนาดไหนทั้งคู่บอกว่าขออุบเอาไว้ก่อนวันนี้ให้ดูแค่บรรยากาศการซ้อมก่อนนะจ๊ะ ครับวันนี้ก็มา
ซ้อมร่วมกันเป็นครั้งแรกครับผมกับพี่แซคครับผมเพราะว่าเรา
จะไปที่สปปลาวกัน ใช่ครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษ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

ไปโด่งดังเปรี้ยงขึ้นไปอีกนะจ๊ะ จะได้สี่ร้อยล้านวิวไปเลยเนาะ